แสดงว่าเขาต้องไปสรุปที่ชั้นศาลไหม
นอกจากโหน้องเขาจะโอเคสองแสนก็ได้ตามที่
ทางเจ้าของนายจ้างของคนขับรถที่เกิดเหตุเขา
ที่ก่อเหตุเขาเขาบอกมา ถ้าเขาพูดแบบนี้
เป็นไปตามข้อตกลงคือเขายื่นคำขาดก็คงต้องพึ่งบารมีศาลนั่นแหละครับ
คือสองแสนกับคดีแบบนี้ทนายเกิดผลผ่านมาคงมากมายหลายพันหลายหมื่นคดีเนี่ย
กับคดีแบบนี้สองแสนมันมันน้อยไปไหม
ไม่ได้หรอกครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกสองแสนบาท
เอาง่ายดีกว่า เขาตายนะเขาเสียชีวิตนะ
ถ้าสมมุติว่าคนในครอบครัวของนายดาบคนนี้เสียชีวิตบ้างเขาจะคิดเท่าไหร่
ไม่ใช่ว่า ค่าของคนมันจะมีค่าแค่สองแสนเทียบ
ตีเป็นเงินมันตีไม่ได้หรอกแต่ต้องประเมินว่า
ขณะที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยแล้วเขายังแข็งแรงเนี่ย
ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเขาจะทำมาหากินได้นานแค่ไหน
ลูกเขาก็ยังเล็กถ้ารู้เขาจริงไหมครับ
แล้วก็สามีเขาที่ต้องเลี้ยงดูกันเนี่ยอีกกี่ปี
แล้ว ครับผม พี่เกิดผลถ้าถ้าเขาบอกว่าก็เกี่ยวอะไรกับเขาอะ
เขาเป็นนายจ้างคนก่อเหตุคือคนขับรถเนี่ย
รถแต่รถเป็นชื่อเมียเขาก็มันก็ความจริงนี่เขาก็รับผิดชอบ
เขาก็เยียวยาให้ในระดับหนึ่งแล้วนะ เกี่ยวสิครับ
เพราะคุณเป็นนายจ้างไงกฎหมายบังคับว่ากรณีที่ลูกจ้างละเมิด
จากการทางที่จ้างของนายจ้างนายจ้างใช้ไปทำงานใช่ไหม
ใช่ครับไปส่งน้ำแข็ง กฎหมายก็บังคับว่า
นายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างด้วย
เมื่อลูกจ้างทำผิดเท่ากับนายจ้างทำผิดนั่นเอง คือคุณจะมาบอกว่า
ผมไม่ใช่คนขับ ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าก็ก็กฎหมายไม่ได้บอกว่า
คุณรับผิดในฐานะคนขับนี่คุณรับผิดในฐานะนายจ้าง
คุณเป็นตำรวจคุณก็ต้องเข้าใจกฎหมายอยู่แล้วแต่คุณจะบ่ายเบี่ยงเบี่ยงประเด็นไปเท่านั้นเอง
กฎหมายไม่ได้ใช้คำว่ารับจ้างในฐานะคนขับครับ
คนกับคนทำละเมิดก็ต้องรับผิดอยู่แล้วส่วนนายจ้างหรือตัวแทนตัวการ
ก็ต้องรับผิดในฐานะลูกจ้างไปทำความผิดหรือตัวแทนไปทำความผิด
คุณจะปฏิเสธกฎหมายไหมล่ะ ว่ากฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นจริงๆอะ
อย่างนี้ทางสำนวนคดีเขาต้องไปแจ้งข้อหากับใครเพิ่มไหมฮะ
เพราะว่าตอนนี้สำนวนไปถึงอายการก็คือคนขับรถคนเดียวประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตเนี่ย
ในคดีอาญาเนี่ยมันก็เอาผิดเฉพาะคนกระทำความผิดอาญาครับ
แต่เรื่องนายจ้างต้องรับผิดกับลูกจ้างเป็นความผิดทางแพ่งครับ
ซึ่งกฎหมายบรรยัติไว้ว่าลูกจ้างละเมิดนายจ้างต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับ
อันนี้ในคดีอาก็ว่ากันไปลูกจ้างทำผิดก็สารพิพากษาไป
ในทางคดีในทางคดีแพ่งนายจ้างก็ต้องถูกฟ้องเป็นจำเลยที่สอง
ร่วมกับลูกจ้างซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งให้รับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ
อย่างอย่างนี้ก็คือทางทางน้องนิวกับทางสามีของผู้ตายเนี่ย
ลูกสาวกับสามีผู้ตายเนี่ยสามารถฟ้องแพ่งแล้วก็
ก็เรียกเพิ่มจากจากบุคคลที่เป็นนายจ้างได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ คือมันมันมีหลักกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วครับ
แต่ว่าค่าเสียหายของแต่ละคนจะพิสูจน์ยังไงก็ว่า
ที่หนึ่งสามีของผู้ตายมีนะโดยถ้าเขามีชีวิตอยู่
หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วก็ไม่มีเขาก็ถือว่าไม่มีผู้เลี้ยงดูเขา
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูได้

ดังนั้น นายจ้างปฏิเสธไม่ได้
แต่มันต้องรอผลคดีอาญาเป็นหลักก่อน

เพื่อรอฟังผลคดีอาญาอีกครั้งหนึ่งก็ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้คำแนะนำทางครอบครัวของทางผู้เสียชีวิตเนี่ย

ในคดีอาญาก็ต้องรอให้อายการยื่นฟ้องก่อน
แต่ถ้ามันมีอายุความแค่หนึ่งปี
ใช่ไหมครับคดีแพ่งมีความแค่หนึ่งปี
แล้วมันล่วงเลยมาถึงป่านี้แล้วเกรงว่า

ใช่ครับถ้ามันช้าเกินหนึ่งปีเดียวมันจะไม่ทัน
เพราะฉะนั้นถ้าอายการยื่นฟ้องเร็วและสารพิพากษาเร็ว

แต่ถ้าจำเลยสู้คดีและใช้เวลานานกว่าหนึ่งปี

โดยฟ้องลูกจ้างและนายจ้างเป็นจำเลย

ว่ารอผลคดีอาญาก่อนก็ได้ครับ
หรือว่าเท่าเท่าที่ฟังก็ก็ยังพอเข้าใจอยู่นะ ค่ะคืออันนี้นิวนิวมีนิดนึงค่ะคือคือเคยรู้คือตอนแรกนิวก็มีมีมีแนวคิดเรื่องการฟ้องแพ่งเหมือนกัน
แต่ว่าที่ทราบมาคือจริงๆแล้วการที่เราจะฟ้องแพ่งเนี่ยถ้าการที่เขาเป็นนายจ้างลูกจ้างกันโดยที่ถ้าสมมติว่าเขาเป็นสัญญาปากเปล่าเงี้ยค่ะคือเขาไม่ได้เป็นรูปแบบบริษัทอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีเอกสารชัดเจน ในการเซ็นว่าเป็นนายจ้างนะจ้างนายนี้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มันในในชั้นศาลแล้วเนี่ย ถ้าฟ้องแพ่งไปอะมันจะ
พี่เกิดผลเขาไม่ได้มีสัญญงสัญญาเป็นแบบลักษณะบริษัทอะไรชัดเจนอย่างนั้นฟ้องได้ไหม
การไงครับ คนขับรถขับรถทำงานให้คุณรับค่าจ้างคุณไม่เรียกว่าลูกจ้าง
จะเรียกว่าอะไร มันดูจากพฤติการหรือคุณใช้เขาฟรีเหรอ
หรือเขารักรถคุณมาขายเหรอขายน้ำแข็งให้แฟนคุณเหรอ
คุณมารับสมอ้างเองว่าเป็นลูกจ้างคุณหรือถึงแม้ว่าจะฟังไม่ได้ว่าเป็นลูกจ้าง
แต่ถ้าคุณมอบหมายเขามาก็เป็นตัวแทนคุณได้อ่า
เมื่อเป็นตัวแทนเขาเรือจ้างหรือผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการก็อยู่ในฐานะตัวการได้
เพราะฉะนั้นไม่ว่าลูกจ้างจะทำละเมิด หรือตัวแทนจะทำละเมิดนายจ้างหรือตัวการก็ต้องรับผิดตามกฎหมายอยู่ดีครับ
คือยังไง ไม่ได้หรอกถ้ายกเว้นแต่คุณจะบอกว่า ครับ
ไอ้เนี่ยมันลักรถมามาขายมาขายน้ำแข็งเอาเงินเอาเองอย่างเงี้ยคุณกล้าพิสูจน์อย่างนั้นไหมล่ะ
อ่าคือจากพฤติกรรมหรือว่าพฤติการในการใช้งานกันเนี่ยมันมันมันเห็นชัดอยู่แล้ว
ทนายเกิดผลบอกว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นฟ้องได้นะ มันมันมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะปฏิเสธยังไงก็ได้
เราสืบได้ครับเราสืบได้ครับคุณคุณให้เขาไปทำงานส่งของ
พ่อค้าแม่ค้าที่รับน้ำแข็งก็เป็นพยานได้ว่าไอ้เนี่ยจ่ายเงินให้คนนี้คนนี้มาส่งของให้ทุกวัน
อ่าอ่าครับพี่พี่เกิดผลครับ วันนี้ขอบคุณนะฮะพอดีเวลาจะหมดฮะ
แต่ว่าได้ความชัดเจนทางด้านคดีแบบเยอะเลยทางครอบครัวจะได้ไปดำเนินต่อไป
ขอบพระคุณนะครับพี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะ คุณเอกภพถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยครับ
สงสัยต้องช่วยเพิ่มเติมทางทางแพ่งด้วยแล้วมั้งครับเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีคุยกับท่านเลขาธนกิจนะครับทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
เขามีทนายอยู่แล้ว เดี๋ยวจะนำเรียนท่านในเรื่องนี้ อืม
ว่าให้ท่านช่วยดูในเรื่องทางแพ่งให้ด้วยได้ไหมเพราะว่า
มันเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นผู้เสียหายเรื่องนี้โดยตรง
นะครับคือต้องเรียนพี่อุ๋ยอย่างงี้เลยว่าเอ่อ
ผมยังพุ่งประเด็นว่า นายจ้างหรือเจ้าของรถเนี่ยมีส่วนผิด
อืม ก็พี่เกิดผลก็บอกว่าใช่เลย นะอย่างเงี้ย เพราะอะไรถูกต้องแล้วก็ผิดซ้ำสองสองเด้งก็คือ
คุณไม่ต่อพรบตามที่กฎหมายเขากำหนดให้คุณต้องต่อ แล้วคุณเอารถที่ไม่ได้ต่อพรบ ครับ
ไปให้ลูกจ้างเนี่ยใช้ไปส่งน้ำแข็งได้อย่างไรนะครับ
พอมันเกิดเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ย แทนที่เขาจะได้รับการเยียวยา
คือโอเคแหละเงินเนี่ยมันมันไม่ได้สามารถทดแทนชีวิตได้นะครับ
แต่ว่าเมื่อเขาเกิดการสูญเสียไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการทดแทนนะครับ
มีการเยียวยาชดใช้เขาไปบ้างแต่พอไม่มีพรบปุ๊บ
คุณไม่ต่อพรบอะมันเลยเกิดปัญหาตามมามากมาย
เขาไม่ได้รับการเยียวยาใดเลยเพราะฉะนั้นคุณจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้
นะครับรวมถึงพี่ดาบตำรวจท่านเนี้ย
ซึ่งเป็นสามีของเจ้าของรถคันนี้
ก็ต้องร่วมรับผิดชอบในฐานะที่เป็นเจ้าของโรงน้ำแข็งหรือเจ้าของร้านน้ำแข็งเช่นเดียวกัน